เรื่องนี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเธอเอาคลิปมาโพสต์ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัว
เธอบอกว่าโดนเพื่อนบ้านข้างกับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
รุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บถึงขั้นเอามีดมาฟันกันเลยนะคะ

ชื่อชะนันชิดานะคะฝั่งซ้ายเป็นผู้ชายชื่อว่านายตั้น
คนที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยคือคุณชะนันชิดา
เดี๋ยวเราเล่าฝั่งของคุณชะนันชิดาให้ฟังก่อน
แล้วเดี๋ยวไปฟังของฝั่งของคุณตั้นด้วย
เล่าฟังทั้งสองฝ่ายว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไง
คุณชะนันชิดาคนนี้เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
บอกว่าอยากขอความเป็นธรรมหน่อย
ถูกเพื่อนบ้านสองหลังรุมทำร้ายจนคนในครอบครัวได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าเพื่อนบ้านดื่มเหล้าแล้วส่งเสียงดังโวยวาย
ชอบพูดจากระแทกแดกดันบ้านของเธอจนทะเลาะกัน
ขนาดแจ้งตำรวจมาระงับเหตุสองนายแล้วก็ยังไม่หยุด
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่นะคะไปคุยกับนางสาวชะนันชิดาคนนี้แหละ
โอ้โหที่บ้านเนี่ยลักษณะบ้านเป็นทาวน์โฮมสองชั้น
คราบเลือดนี่ยังกระจายอยู่เต็มถนนอยู่เลยนะคะ
หน้าบ้านก็มีเศษเก้าอี้เศษขวดเบียร์แตกกองอยู่เต็มไปหมดเลย
ลักษณะบ้านเป็นแบบนี้บ้านของคุณชะนันชิดาอยู่ทางซ้าย
บ้านในตั้นคู่กรณีอยู่ทางขวา
คุณชะนันชิดาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ครอบครัวเธอมาเช่าบ้านตรงนี้เปิดเป็นร้านขายของได้เกือบปีแล้ว
อยู่กันทั้งหมดหกชีวิตชายสามหญิงสาม
ส่วนคู่กรณีในตั้นเนี่ยนะคะก็มาเช่าอยู่ติดกัน
ตอนแรกก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะคะ
เริ่มมีปัญหากันคือช่วงสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละ
ปัญหาก็คือว่าฝั่งบ้านในตั้นเนี่ยคือด้วยความที่เธอเปิดร้านขายของใช่ไหมคะ
ฝั่งบ้านในตั้นเวลามาซื้อของเนี่ยก็คือเหมือนกับเซ็นเอาไว้ยังไม่จ่ายเงิน
เอาของไปแล้วก็ลงชื่อไว้ลงชื่อไว้ก่อน
ทีนี้พอเธอไปทวงเขาก็ไม่พอใจแล้วก็เลยเริ่มมีปัญหากันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เวลาน้องสาวกับน้องสะพ้ายเลิกงานกลับมาเนี่ยฝั่งนั้นก็เอาแล้วมันต้องเดินผ่านบ้านกันไง
ฝั่งนั้นก็จะพูดจากระทบกระทั่งแดกดันกันมาจนกระทั่งเมื่อคืนวานนี้ค่ะ
ฝั่งของในตั้นนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านน้องสาวกับน้องเขยเธอเนี่ยกลับมาถึงบ้านฝั่งนั้นก็เริ่มแล้ว
ผูดจากระทบกระทั่งแดกดันกันไปแล้วเห็นว่าในตั้นเนี่ยเดินไปคุยกับบ้านฝั่งตรงข้าม
ซึ่งจริงบ้านหลังนั้นเนี่ยกับครอบครัวเธอไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
แต่อยู่พอในตั้นไปคุยเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามก็กวักมือทำนองท้าทายน้องสาวกับน้องเขยให้เข้าไปหา
น้องสาวก็เลยตะโกนไปบอกว่าทำไมต้องมาด่ากันได้ทุกวันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรือไง
กลายเป็นว่าคราวนี้ฝั่งในตั้นก็ไม่พอใจแล้วพยายามจะเข้ามาทำร้ายน้องสาวเธอน้องเขยก็เข้าไปห้าม
แล้วอยู่พ่อในตั้นก็เดินมาตบน้องสาวเธอล็อกคอทุ่มลงกับพื้น
หลังจากนั้นน้องสาวกับน้องเขยเธอก็เลยถูกรุม
เธอเห็นว่าในกลุ่มของฝั่งในตั้นเนี่ยมีผู้ชายเสื้อสีดำตัวเล็กคนนึงเขาถือมีดมาด้วย
เธอเห็นอาวุธเธอก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านไปคว้ามีดอิโต้มาบ้าง
แล้วก็พุ่งตัวออกไปกวัดแกว่งมีดเพื่อปกป้องน้องเขยกับน้องสาว
บอกว่าถ้าแทงมาก็ฟันกลับนะ
ชายเสื้อดำที่ถือมีดเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาปืนมายิงทั้งครอบครัวเลย
แล้วก็กลายเป็นเหตุตะลุมบอลกันนะคะ
เขาบอกว่า ฝั่งคู่กรณีเนี่ยมารุมทำร้ายเธอทำร้ายน้องสาวน้องเขย
ก็พยายามกวัดแกว่งมีดไปมาแล้วก็พาน้องกลับมาหน้าบ้าน
แม่กับพ่อเธอก็ออกมาช่วยอีกฝ่ายก็ตามมารุมทำร้าย
ที่น้องเขยกับแม่จะบอกว่าเนี่ยถูกมีดฟันเลือดออกเจ็บไปหมดแล้ว

แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมหยุดเอาสิ่งของคว่างปลาเข้ามาในบ้านทำลายข้าวของหน้าบ้าน

ขณะตำรวจมาถึงแล้วนะอีกฝ่ายยังไม่หยุดเลย
สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องยอมหยุดเพราะว่าเจ็บกันทั้งสองฝ่ายก็ต้องรีบพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
บอกว่าแม่เธอถูกมีดฟันที่แขนขวา

เหตุการณ์ที่สองคือที่ชี้เข้าไปในบ้านคือตำรวจมาระงับเหตุแต่มันไม่อยู่ไงพี่
เพราะมาแค่สองนายแล้วเขามีเป็นสิบอะแล้วบ้านชี้มีแค่หกคน
แล้วคืออยู่ในบ้านมันไม่ปลอดภัยไงพี่เพราะเขาคว่างของรุมประชาธรรมประมาณนั้น
ทีมข่าวยังได้คุยกับคนแม่ด้วยนะคะแม่ที่บอกว่าโดนมีดฟันที่แขนซ้ายอะค่ะ
นางขนบวันนะคะแม่ก็บอกว่าจริงก็ทะเลาะกันกับคู่กรณีมาสักสามเดือนได้แล้ว
เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยชอบไปพูดนินทาให้ตัวแม่แล้วก็ตัวครอบครัวของแม่เนี่ยเสียหาย
นี่แม่โดนฟันที่แขนขวานะแม่เลยบอกว่าแม่ทนไม่ไหวแม่ก็เลยใช้วิธีเขียนข้อความใส่กระดาษ
ข้อความเขียนตัวโตบอกว่าช่วยลดความสตรอเบอรี่ให้น้อยลงหน่อย
ดิฉันฉันใช้คำให้มันเบาลงเนาะแต่คุณแม่ไม่ได้ใช้คำนี้นะ
ช่วยลดความสตอเบอรี่ให้มันน้อยลงหน่อยแล้วก็ไปวางไว้ที่กระถางต้นไม้หน้าบ้าน
ตั้งใจให้ฝั่งคู่กรณีเห็นเวลาเดินผ่านที่จะเข้าบ้าน
คู่กรณีก็บอกว่าไปเอากระดาษมาแปะหน้าบ้านเขาทำไม
แม่ก็บอกแม่ไม่ได้แปะแม่วางไว้หน้าบ้านเฉย
ก็เลยกลายเป็นทะเลาะกระทบกระทั่งกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ซึ่งแม่ก็บอกเหมือนกันนะว่าไอ้แขนแม่ที่โดนฟันเนี่ย
พูดตรงนะไม่รู้เหมือนกันว่ามีดใคร
ไม่รู้ว่ามีดฝั่งคู่กรณีที่เป็นชายเสื้อดำ
หรือว่ามีดลูกแม่เองที่ถือไปเพราะตอนนั้นมันชุนละมุนกันมาก
แต่แม่ก็บอกแล้วว่าแบบพยายามบอกลูกเลยว่าอย่าไปมีเรื่องกับแก๊งนั้นเลย

แต่สุดท้ายมันก็บานปลายจนได้ มาสุดท้ายจนที่ว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักแบบนี้น้ำเข้าบ้าน ลูกก็เลยวิทน้ำไปลงบ่อนั้นแม่ก็วิทไปลงบ่อนี้ แล้วน้ำมันเข้าบ้านเขาถามว่าถ้าเป็นคุณคุณพูดกับแม่ดีๆได้ไหม
บอกน้องวิทย์น้ำมันเข้าบ้านตั้นใช่ไหมพูดอย่างนี้มันก็จบแต่เขาไม่พูดเขาด่า มึงวิทย์น้ำเข้าบ้านกูทำอะไรหายอะไรประมาณนี้
เขาด่าแบบนี้หมดเลยนะทั้งที่เขาเรียนสูง
แม่เรียนไม่จบปสี่แต่แม่ไม่เคยสอนลูกให้ด่าใคร
แต่แม่เสียใจตรงที่ว่าพ่อแม่เขาทำไมไม่ห้ามลูกชายเขา
เออมายืนด่าทำไม
แล้วด่านะมันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียว

แม่เนี่ยไม่เคยอยากจะให้ลูกไปโต้ตอบเลยมีแต่ห้ามอย่างเดียว
อันนี้เป็นฝั่งของฝั่งผู้หญิงนะคะคุณชะนันชิดาที่เอาคลิปมาโพสต์ไว้
เราก็พยายามที่จะไปคุยกับฝั่งคุณตั้นคู่กรณีเหมือนกัน

แต่ว่าตอนที่ผู้สื่อข่าวลงไปเนี่ยไม่เจอใครเลยนะคะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยกลับไปรักษาตัวที่จังหวัดกาญจนบุรี

ก็เลยพ่อกับแม่แล้วก็ตั้นเองก็ไม่อยู่

เผื่ออยากจะชี้แจงในมุมของคุณตั้นเพิ่มเติม

ใช่ค่ะก็จะได้ฟังความทั้งสองข้างด้วยแหละ

คนที่เขาเป็นเพื่อนตั้นด้วยนะฮะ ค่ะ
เราตามไปเจอนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึง

ส้มใช่ไหมที่เหมือนกับ
จะมาลุมมาตุ้มอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยนี่ฮะ
ชื่อแจ็คนะชื่อจริงชื่อจีรายุ

บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับตั้น

ทางฝั่งครอบครัวของทางชะนันชิดานะ
ตั้นเนี่ยเขามีปัญหา

แจ็คบอกผมก็มาสังสรรค์กับตั้นนี่แหละ
ก็กำลังคุยกันอยู่เออจะไปซื้อเบียร์ที่ไหนดี
จังหวะนั้นน้องสาวของชะนันทิดากลับมาที่บ้านพอดี

เหมือนกับไปคิดว่าเขาเนี่ยกำลังด่าเธออยู่

ทั้งที่กลุ่มเขาเนี่ยไม่ได้พูดถึงทางบ้านนั้นเลย
กำลังสังสรรค์แล้วคุยกันอยู่ว่าจะไปซื้อเบียร์ที่ไหนดี

ก็เลยด่าตั้น

เพราะเขามีเรื่องกันมาก่อนอยู่แล้ว

จากนั้นทางชะนันชิดาก็หยิบมีดเดินออกมาจากบ้าน
แล้วทั้งหมดก็คือชะนันชิดากับน้องสาวก็

มันก็เกิดการรุมทำร้ายกันเกิดขึ้น
จนทำให้แฟนของแจ็คก็คือผู้หญิงเสื้อสีส้ม
เนี่ยวิ่งไปเอามีดมาถือเอาไว้

คือคือเสื้อสีส้มเนี่ยโดนลุมไปด้วย

ก็เลยต้องวิ่งไปหยิบมีด
คือแจ็คเนี่ยไม่ได้ไปหยิบมีดเพื่อจะทำร้ายใคร

เพราะว่าแฟนของเขาเนี่ยโดนไปด้วย
เขาก็เลยหยิบมีดมาเพื่อจะตะโกนบอกตะโกนห้ามบอกว่าให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยหยุด
เพราะอีกฝ่ายนึงเนี่ยทำร้ายแฟนของเขาคือผู้หญิงเสื้อส้ม
แจ๊คบอกไม่เชื่อเนี่ยพี่ดูคลิปได้

อะไรก็ไม่รู้ผม เนี่ยฮะอันนี้แจ๊คเขาบอกอย่างนี้นะ
อันนี้เป็นจังหวะที่ผู้หญิงเสื้อส้มที่แจ๊คบอกเป็นแฟนล้มลงไป
ไหมนี่แล้วแจ๊คก็เดินถือมีดมาแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งยันไว้เนี่ย

เพราะว่าแจ็คบอกว่าอีกฝั่งนึงเขาเข้ามา
เขาจะเอาเรื่องตั้นแล้วก็ถือมีดมาด้วย
แต่สุดท้ายกลายเป็นมารุมมาตุ้มกัน

แล้วแฟนแจ็คเสื้อสีส้มโดนไปด้วย
ผมเลยต้องไปหยิบมีดมาเพื่อจะบอกทุกคน
จะมาขู่ทุกคนมาห้ามทุกคนให้หยุดนั่นแหละ

บอกว่าผมถือมีดจริงแต่ผมคือแค่ไปห้าม
พอไปห้ามอีกฝ่ายหนึ่งถึงหยุดแล้วเข้าไปในบ้าน
แต่ตอนนั้นตั้นก็ถูกมีดฟันเข้าไปที่ปากแล้ว

ตั้นก็เลยเครื่องของเข้าใส่บ้านคู่กรณี
ก่อนที่ตั้นเนี่ยจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะเสียเลือดมาก
แจ็คบอกแจ็คขอยืนยันว่า
ชะนันชิดาเนี่ยเป็นฝ่ายใช้มีดฟันตั้นก่อน
นะเพราะมีคนเห็นอืมส่วนเรื่องที่บอกว่าตัวของแจ็คเนี่ย
ถึงขั้นขู่ว่าจะเอาปืนมายิง
ที่เมื่อกี้ชะนันชิดาเขาเล่าไงว่าคนเสื้อดำที่ถือมีดบอกว่า

เพราะว่าตัวเขาไม่ใช่คู่กรณีอะไรกับทางฝั่งของนางสาวชะนันชิดาเลย

ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาแต่รู้ว่ามีปัญหาตั้งนานแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้มีปัญหากันอยู่ผมไม่รู้
พอกินเสร็จปุ๊บผมก็ลงมาปกติก็กินกินเหล้าครับ
แล้วเนี่ยปุ๊บเขาก็ลูกสาวฝั่งนี้บ้านที่มีปัญหา

เสร็จปุ๊บผมไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือว่าอะไรสักอย่าง
แต่ว่าที่ผมคุยกันผมคุยเรื่องจะไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่

แล้วคราวนี้เขาก็ข้ามมาด่าด่าอะไรก็ไม่รู้ผมก็ยืนฟังยืนฟังเอา

ด่าไปด่ากันมาปุ๊บเริ่มแรงขึ้น
คราวนี้ผู้หญิงเสื้อเงิน เข้าไปหยิบมีดออกมาครับเพราะเขา

ก่อนจะหยิบมีดมีเหตุการณ์อะไรก่อนนั้นไหมต่อยกันหรือตบไม่มีเลยเหรอ คือเขาจะเข้ามาทำร้ายครับ
วิ่งเข้ามาหยิบมีดเพื่อออกไปปกป้องแฟนผม
แล้วเขาก็ไม่ทำแล้วผมก็เก็บมีด
ฝั่งผมเนี่ยคือห้ามดึงฝั่งนู้นด้วย

แต่คือดึงไม่อยู่ฝั่งนู้นแรงกว่า

เมื่อวานมากินเหล้ากับตั้น
พี่ติวันนี้พี่ติทำอะไร

โอ้โหนี่มากินเหล้าบ้านเพื่อน

แล้วถูกหางเลขไปด้วยโดนไปด้วยเนี่ย
ตอนที่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเข้ามาเอาเรื่องตั้นอะนะ

พอออกมาเอ้าเขามีเรื่องกันแล้วพี่ติ

แล้วก็เห็นว่าน้องเขยของชะนันชิดา
กำลังทำร้ายร่างกายพ่อของตั้น

แล้วมันก็เกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้น

แล้วก็ถูกน้องสาวของชะนันชิดา

นี่ฮะก่อนจะได้ยินเสียงทะเลาะกันอีกรอบนึง

เห็นชะนันชิดาเนี่ยใช้มีดฟันใส่ตั้ม

หนูเห็นพ่อเขาหนูอดใจไม่ไหว
คือพ่อเขาโดนถึงขนาดนั้นหนูเลยเดินเข้าไป

วินาทีนั้น คือมันตอนนั้นคือมันห้ามมันห้ามไม่ได้แล้ว
นั้นคือมันห้ามไม่ได้แล้วเพราะไม่มีใครห้ามใครได้แล้ว
คือเพราะตัวหนูเองหนูก็โดนเหมือนกัน
ตอนนั้นวินาทีนั้นหนูไม่รู้ว่าใครเป็นใคร

คือเรื่องสองฝั่ง

ใครฟันใครก่อนอะไรยังไงมันค่อนข้างจะแตกต่างกัน
ฝั่งนี้บอกว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ได้ไปกระแทกกระทันกระทบกระทั่งกันเลยเข้าใจผิดเองเขาคุยกันเอง
ฝั่งนั้นก็บอกฝั่งนี้มาหาเรื่องก่อนแล้วก็มีการควักมีดมาข่มขู่ก่อน
ฝากตำรวจดีกว่าค่ะต้องฝากตำรวจแล้วแหละว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดจริง
ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงแบบไหนแล้วให้ตำรวจช่วยกันจัดการ
แต่ว่าตอนนี้ไปดูอาการของตั้นกันหน่อยเพราะตั้นดูน่าจะได้รับบาดเจ็บหนักที่สุดนะคะ
เพราะว่ามันมีคลิปออกมาหลังจากที่ตั้นโดนทำร้ายเขาบอกว่าโอ้โหหนักเลยเคราะห์ดีนะคะที่แบบปลอดภัยแล้วอะ
เป็นเพราะว่าตั้นเสียเลือดมากจนเนี่ยหมดแรงลงไปกองกับพื้นแล้วเลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ
เลือดที่พื้นสิ แล้วคือโอ้โหกระจายหมด
เลือกใครบ้างก็ไม่รู้โดนกันหลายคนพ่อตั้นก็โดนฟัน
ฝั่งคุณชะนันชิดาก็โดนฟันตั้นแต่ตั้นเนี่ยโดนฟันหนักสุดเลยนะคะ
เพราะว่าส่งไปที่โรงพยาบาลในพื้นที่แล้วก็ต้องรีบส่งต่อไปที่โรงพยาบาล
ผลพลพยุหะเสนาที่กาญจนบุรีก็นั่งรถโรงพยาบาลไปตั้งแต่เที่ยงคืนเลย
เพราะว่าเขาจะใช้สิทธิ์ประกันสังคมแล้วบ้านเขาอยู่กาญจนบุรีไงคะ
คือญาติเนี่ยบอกว่าตั้นเนี่ยต้องผ่าตัดเลยนะเพราะว่าตั้นโดนฟันเข้าที่ไหนบ้างรู้ไหมคะ
เข้าหน้าเข้าคิ้วเข้าหัวจมูกแตกต้องเย็บปากด้วยโอ้โหเคราะห์ดีสมองไม่เป็นอะไร
แต่หมอบอกกระโหลกยุบนะคะถือว่าอาการหนักเลยแต่พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ตอนนี้ตั้นยังไม่รู้สึกตัวค่ะส่วนพ่อตั้นเนี่ยก็โดนฟันที่แขนบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ฝั่งของตั้นเองโอ้นี่คือสภาพตั้นนะคะเนี่ยก็คือปิดไปครึ่งหน้าเลยที่โดนฟันไปอะค่ะ
ฝั่งของครอบครัวตั้นบอกว่าจะสู้คดีถึงที่สุดเพราะว่าฝ่ายตั้นเนี่ยโดนกระทำบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีตอนนี้พนักงานสอบสวนสพคูคศสอบปากคำคนในเหตุการณ์ไปทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจอาการบาดเจ็บของทั้งคู่เพื่อจะแจ้งข้อหา
ซึ่งตำรวจบอกว่าแจ้งทั้งสองฝ่ายนะไม่ได้แจ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แจ้งทั้งสองฝ่ายประมาณเจ็ดถึงแปดคนว่าคนไหนผิดคนไหนถูกยังไง
แต่หลักแล้วเนี่ยคือเท่าที่ดูไล่ไปแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าอาจจะต้องแจ้งทั้งสองฝ่ายเลย
อืม แล้วก็ต้องไปไล่ดูนั่นแหละ
ใช่ว่ามันยังไงและอีกอย่างคือเพื่อนบ้านนะคะมันต้องอยู่ด้วยกันอีกนานนะ
ถ้าคุยกันได้หรือว่าจบเรื่องกันได้ด้วยดีมันก็จะดีกว่า
คือสุดท้ายเนี่ยคุณก็ทำร้ายกันไม่ได้อะใช่ไหม ใช่ค่ะ
ต่อให้เถียงกันต่อว่ากันด่าทอนขนาดไหนเนี่ยไปไล่ทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้